โดยซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองก็ออกมาบอกว่าในเกมที่จะเจอกับซาอุดีอาระเบียนี้ค่ะ
จะเล่นเน้นอย่างเน้นเล่นอย่างรัดกุมนะคะแล้วก็จะเล่นให้ดีที่สุดเพื่อหวังสามคะแนนในนัดแรกให้ได้ค่ะ
ที่จะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียที่สนามอัลการาฟาสเตเดียม โดยเน้นไปที่แท็กติกการเข้าทำและก็ตั้งรับค่ะ
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยก็เปิดเผยนะคะว่าเกมกับซาอุดิอาระเบียจะพยายามให้นักเตะเน้นอย่างรัดกุมค่ะแล้วก็ระมัดระวัง
ขณะเดียวกันก็จะไม่ประมาทพร้อมกับเปิดเกมบุกทุกครั้งเมื่อมีโอกาสนะคะโดยหวังจะเก็บสามคะแนนให้ได้ในนัดนี้ค่ะ ด้านชนาธิปสงกระสินนะคะอีกหนึ่งนักเตะทีมชาติ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนก็
ที่ตอนนี้ก็รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมออกมาเปิดเผยนะคะว่า หายจากอาการป่วยพร้อมที่จะลงสนามและขอให้ชาวไทยช่วย
กันส่งใจเชียร์ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะฝ่ายจัดการแข่งขันค่ะก็ได้นำเอาสติกเกอร์ของการแข่งขันมาติดที่รถบัส
ด้วยรูปชุดแข่งสีน้ำเงินของทีมชาติไทย
ซึ่งก็สร้างสีสันได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ